ที่หลายคนอยากที่จะให้แรงศรัทธานั้นเกิดผล
ก็คือเรื่องของอาการป่วยของคุณปอทฤษฎีนะคะ
หลายคนทั้งสวดภาวนาทั้งเอาใจช่วยทั้งให้กำลังใจ
เพื่อที่จะหวังให้พระเอกหนุ่มกลับมาเป็นปกติ

เมื่อวานนี้มีข่าวที่หลายคนฟังแล้วอาจจะรู้สึกสะเทือนใจนะคะ
วันนี้ขึ้นหน้าหนึ่งพาดหัวใหญ่เลยนะคะ
ตัดขาเหนือข้อเท้าซ้ายปทฤษฎี
หลังพบอาการติดเชื้อหวังยื้อชีวิต
หมอผ่าปอดซ้ายอีกเพื่อห้ามเลือด
หมอแถลงการอาการปทฤษฎีฉบับที่ สิบสี่
ยืนยันจำเป็นต้องตัดขาซ้ายระดับเหนือข้อเท้า
เพื่อควบคุมการติดเชื้อรุนแรง
และต้องผ่าตัดหยุดเลือดในช่องปอดด้านซ้าย
ทางด้านบนซ้ายของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐวันนี้ก็มีภาพของคุณปอทฤษฎีด้วย

เมื่อวานนี้เป็นการออกแถลงการฉบับที่ สิบสี่ ของโรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะ
สำหรับเรื่องของการแถลงว่าจำเป็นที่จะต้องตัดขา
บริเวณเหนือข้อเท้าซ้ายของคุณปอทฤษฎีออกเนื่องจากการติดเชื้อ
ซึ่งมีการไปสอบถามคุณพ่อของคุณปอ
คุณพ่อพูดสั้นบอกว่าครอบครัวยังมีกำลังใจดีอยู่
นะครับก่อนหน้านี้มีข่าวลือไงว่าคุณปอถูกตัดขาแล้ว
ถูกย้ายห้องต่างนานา มีเรื่องเยอะมากนะคะ
ซึ่งเมื่อวานนี้นับว่าเป็นวันที่สิบสองแล้วนะคะ
ที่คุณปอทฤษฎีเข้ามารับรักษาอาการไข้เลือดออก
ขั้นวิกฤตที่โรงพยาบาลรามาธิบดี
โดยเวลาประมาณหกโมงสี่สิบช่วงเย็นค่ะ

ก็ออกประกาศชี้แจงสยบข่าวลือทั้งหมดนะคะ
โดยบอกว่าคืนวันที่ยี่สิบพฤศจิกายน
ผู้ป่วยมีความดันเลือดที่ควบคุมได้ยาก
จากภาวะติดเชื้อที่เท้าซ้าย
จำเป็นต้องตัดขาซ้ายระดับเหนือข้อเท้า
เพื่อควบคุมการติดเชื้อรุนแรง
เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน
และมีปัญหาตกเลือดซ้ำในช่องเยื่อหุ้มปอดด้านซ้าย
จำเป็นต้องผ่าตัดหยุดเลือดในช่องปอดด้านซ้ายในคืนวันเดียวกัน

การตอบสนองของม่านตายังคงปกติ
การทำงานของตับและภาวะไตวายเฉียบพลันคงที่

เพื่อให้เครื่องช่วยหายใจนั้นทำงาน
อย่างมีประสิทธิภาพเต็มที่กับผู้ป่วย
จึงไม่สามารถประเมินการรับรู้ของผู้ป่วยได้
แทรกซ้อนที่มีเลือดออกในทางเดินอาหารลดน้อยลง
ขณะนี้ยังต้องได้รับการรักษาด้วยยากระตุ้นความดัน

สารอาหารทั้งเลือดดำและทางสายยาง

และยังต้องให้เลือดและส่วนประกอบของเลือดเป็นระยะ
โดยสรุปขณะนี้ก็ถือว่ายังตรวจไม่พบเชื้อไข้เลือดออกในตัวของคุณปอนะคะ
แต่ยังต้องรักษาภาวะแทรกซ้อนที่วิกฤต

ซึ่งหลังจากที่ทีมแพทย์ได้ประกาศแถลงการฉบับที่ สิบสี่ นี้ออกมา
คุณพ่อสงวนสหวงคุณพ่อของคุณปอเนี่ยก็ออกมาพูดคุยกับผู้สื่อข่าวด้วยน้ำเสียงสั่นเครือเล็กน้อย
ก็บอกว่าทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอนในการรักษา
แต่ก็ยังคงยืนยันว่าทุกคนในครอบครัวนั้นยังมีกำลังใจดี
และยังมีหวังในการที่จะต่อสู้ไปพร้อมๆกับคุณปอค่ะ

ผมคิดว่าทุกอย่างก็คงก็คงทราบกันตาม
ตามที่ทางคณะแพทย์หรือโรงพยาบาลท่านประกาศให้ทราบแล้ว
นะครับมัน มันก็เป็นความจำเป็นตามที่หมอท่านพิจารณาแล้วครับ

ได้บอกคุณพ่อทางครอบครัวว่ายังไงบ้างคะ
ก็ไม่มีอะไรครับก็ตามนั้นแหละครับ
ขอบคุณครับ มันเป็นหนึ่งขั้นตอนในการรักษาใช่ไหมคะคุณพ่อ ครับ

มันก็เป็นที่สุดนะฮะที่ที่จะต้องทำ

ทีนี้เมื่อวานพอมีคนมีแถลงการแบบนี้ออกมา
หลายคนสงสัยตั้งข้อสงสัยกันเยอะมากว่า
อ๊ะทำไมคุณปอไปติดเชื้อที่เท้าซ้ายได้
แล้วทำไมติดเชื้อที่เท้าแล้วจำเป็นที่จะต้องตัดเท้าออกด้วยนะคะ
เรื่องนี้แพทย์จากมหาวิทยาลัยมหิดล
ก็มีการออกมาชี้แจงในโลกออนไลน์นะคะ
เขาบอกว่าเวลาร่างกายเกิดภาวะช็อกจากการติดเชื้อ
ความดันโลหิตหรือว่าความดันเลือดก็จะตก

อย่างพวกปลายมือปลายเท้าน้อย

ซึ่งในรายที่เป็นแบบรุนแรงมากและยาวนาน
จะทำให้เนื้อเยื่อส่วนปลายที่ขาดเลือดตายไป

มันจะกลายเป็นแหล่งเรียกว่าซ่องสุม
แหล่งผลิตแหล่งติดเชื้อแบคทีเรียแห่งใหม่
เพราะว่าแบคทีเรียจะโตในเนื้อเยื่อที่ตายแล้วได้ดีกว่าเนื้อเยื่อปกติ
เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าปล่อยให้ขาที่เนื้อตายมีการติดเชื้ออยู่

และที่สำคัญคือมันจะลามเข้ากระแสเลือดอย่างต่อเนื่อง
จะทำให้ควบคุมความดันโลหิตแล้วก็การช็อกไม่ได้

เพราะฉะนั้นทีมแพทย์จึงได้ตัดสินใจใช้หลักการ
ก็คือตัดส่วนน้อยซึ่งก็คือเท้านี่แหละ

ไม่ว่าจะเป็นสมองหัวใจปอดไตแล้วก็ชีวิตเอาไว้นั่นเองนะคะ
ก็ดังที่ใบแถลงการออกมา
บอกว่าผู้ป่วยมีความดันเลือดที่ควบคุมได้ยาก
จากภาวะติดเชื้อที่ข้อเท้าซ้าย
ดังนั้นจำเป็นต้องตัดขาซ้ายระดับเหนือข้อเท้า
แล้วก็อาน้ำอ้อยเมื่อวานผู้สื่อข่าวก็พยายามที่จะถาม

กระแสข่าวที่คุณปอทฤษฎีนะครับต้องย้ายห้องนะครับไปห้องปลอดเชื้อ

บอกว่าไม่สามารถให้ข้อมูลใดทั้งสิ้นได้
คุณหมอกำชับบอกว่าไม่ให้อาพูดอะไรเลย
ก็เลยทั้งหมดทั้งมวลต้องรอแถลงจากแพทย์
แล้วก็มีใบแถลงอากาศใบประกาศออกมาแบบนี้เท่านั้น
ใช่ก็ทางที่ดีเป็นการสยบข่าวลือด้วยนะคะ
เพราะว่าถ้ารอฟังแถลงการจากทางโรงพยาบาลรามาธิบดีอย่างเดียวเนี่ย
ข้อมูลก็จะถูกต้องชัดเจนแล้วก็แน่นอน